คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กันก่อน

ปรากฏว่าเป็นเรื่องราวที่คนวิพากษ์วิจารณ์เหลือเกิน
ว่าเจ้าโจรทำได้กับคนหาเช้ากินค่ำนะครับ
โจรขับรถเก๋งป้นหวยแม่ค้า
ยกไปทั้งแผงเลย หนึ่งพัน กว่าใบ
โทรศัพท์มือถือต่างของแม่ค้า
แล้วก็เงินสดที่แม่ค้ามีอยู่ สี่หมื่น บาท
เอาไปด้วยเกือบแสนแล้วคุณ
ทำกับคนหาเช้ากินค่ำได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในซอยหลังเทศบาลนาป่าใหม่
หมู่สองตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพเมืองชมบุรีได้รับแจ้ง

พบนางสาวเอมออนสิริมนูลแล้วก็นางสาวนัทธริกาปัชชาสุพร
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ยืนตกอกตกใจอยู่ข้างรถจักรยานยนต์
โดยมีชาวบ้านมายืนดูเหตุการณ์นะครับ
นางสาวเอมออนเปิดเผยบอกว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์มา
มีนางสาวนัทธริกานั่งซ้อนท้ายกลับจากไปขายลอตเตอรี่
หน้าร้านสะดวกซื้อ๗๑๑วัดท้องคุ้ง
กำลังจะกลับบ้านพักที่หมู่บ้านพฤกษา

ว่าจะขับตามมาตั้งแต่หน้าเซเว่นแล้วนะครับ

แล้วก็ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของเธอล้ม
หลังจากนั้นมีคนร้ายเป็นชายสองคน
หมวกไอ้โม่งคลุมหน้าคลุมตาลงมาจากรถ
ใช้ปืนไม่ทราบขนาดจี้บังคับ
เอาแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งแผงไป
ซึ่งแผงนี้มีตั้ง หนึ่งพัน ใบนะคุณ
แล้วก็ใกล้จะถึงวันที่สลากจะออกแล้ว
ใช่คุณแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยสิบสี่ สิบห้า สิบหกเช้าเนี่ยคือยังขายดีเลยแหละ
แม่ค้าต้องเร่งขายเลยแต่ทีนี้เอาไปซะหมดเลยนะครับ
แล้วก็ยังเอากระเป๋าสะพายของแม่ค้าทั้งสองคน
เงินสดรวมอยู่ในกระเป๋าประมาณ สี่หมื่น บาท
แล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ตัวแม่ค้าเองร้องตกอกตกใจ

แต่ได้แต่ไหว้ตกใจตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
จากนั้นสองคนร้ายก็ขับรถเก๋งมุ่งหน้าออกไปทางตำบลหนองกรี
ฟังเสียงแม่ค้าที่กำลังตกออกตกใจอยู่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
รถมันกับปืนจี้ตีนยันรถมอไซค์น้อง จ้า แล้วก็ลากหนูไปวักว่ากระเป๋า สองคนจ้า สองคน ปืนจี้เลยเหรอ มันมากันกี่คน สองคน คนคนคนที่ลงรถไป นั่งรถอะไรมา

รถเก๋งจ้ะอันนี้มอไซค์ขี่มอ

เงินสดเท่าไหร่ ประมาณ
สองหมื่นสามหมื่นเลยจ้ะ อ๋อแล้วลอตเตอรี่
ไหมฮะ รูปกัน เยอะจ้ะ
ลอตเตอรี่ขายไปเยอะไหม ก็ขายได้สามหมื่นละจ้ะ รวมรวมแล้วประมาณเท่าไหร่ทั้งเงินสดทั้งลอตเตอรี่ ประมาณแสนละแสน แสนจ้ะ จ้ะ เป็นแสนนะ
เสียงแม่ค้ายังสั่นอยู่เลยตกออกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมาก
เกรงกลัวกฎหมายจี้ชิงทรัพย์กันง่ายนะครับ
ซึ่งตำรวจจะติดตามขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณใกล้ที่เกิดเหตุแล้วก็หน้าร้านสะดวกซื้อ
เพื่อจะได้จับกลุ่มคนร้ายแก๊งนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
มีเงินมีทองมีรถเก๋งขับ
แต่ว่ามาทำแบบนี้กับแม่ค้าขายสลากินแบ่งรัฐบาลซะงั้นนะครับ
หรือว่าตำรวจบอกว่าอาจจะต้องดูด้วย
แก๊งนี้ไปปล้นไปจี้รถเก่งของใครมาอีกหรือเปล่านะครับ